การเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการข้ามทางม้าลาย
อย่างน้อยนะมันก็สร้างแรงกระเพื่อมในสังคม
ให้คนทวงหาความมีจิตสำนึกของคนขับรถที่จะให้คนข้ามถนนอย่างปลอดภัย
แต่มันก็ไม่วายนะฮะยังมีภาพเหตุการณ์ที่รถไม่จอดให้คนข้าม
ล่าสุดทางมาลายแถวสารวการกรุงเทพมหานครก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
รถไม่จอดให้คนข้ามไปดูครับ

นี่เสียบปุ๊บคนเขาก็เดิน
ไปมอเตอร์ไซค์มาก่อนซ้ายมือแวบไปหนึ่งที
แล้วขวามือแวบไปอีกหนึ่งที
คำถามคือคุณไม่เห็นเหรอว่าเขาข้ามถนนกันอยู่
นี่มันคือทางม้าลายแท้แล้วมันข้างสารวการ
กรุงเทพมหานคร ข่าวก็มีให้เห็นกันอยู่
ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เห็นไฟบางคนบอกว่ากำลังโทรศัพท์อยู่หรืออะไร
ไม่เห็นไฟแต่คุณเห็นคนไหมคะเขามากันเป็นกลุ่มใหญ่
ม้าลายตอนนี้เขาทาไม่ใช่ขาวดำแล้วมันเป็นสีแดงแล้วนะ
ใหญ่โตชัดเจนขนาดนี้แล้วนะ
แต่เนี่ยคือใช้คำเดียวว่าทำไมไร้จิตสำนึก
ทำไมถึงไม่จอดให้คนเขาข้ามก่อน
แล้วบางคันที่เห็นยังมีการขี่แล้วคุยโทรศัพท์มือถือไปด้วย

เจ้าของคลิปเขาเขียนแล้วบอกว่าขนาดมีไฟจราจรนะ
มีทางม้าลายที่มันเด่นชัดขนาดนี้นะ
อีกหนึ่งจุดหนึ่งที่ไปดูครับ
ขนาดทาสีขนาดนี้ก็ยังไม่ช่วยนะฮะ
ดูครับนี่คุณป้าฉันจะยังไงฉัน
รถรถเก่งไม่จอดกระบะไม่จอดมอเตอร์ไซค์ไม่จอดป้า
ฉันจะไปยังไงดีจอดให้ฉันทีเถอะ
คันแรกจอดแล้วอันนั้นก็ไม่จอดอีก
นี่ฮะคือทำไมเป็นแบบนี้
แสดงว่าการทาสีให้มันเป็นสีแดงขึ้นมันไม่ช่วยเลยเหรอ
คุณป้าเองก็ใส่เสื้อสีแดงอย่าง
เอาวิ่งสิฮะวิ่งเอาฝั่งนั้นอุ้ย
ต้องไปลุ้นลุ้นฝั่งตรงข้ามอีกนี่ฮะอ๋อ
คือเอาเป็นว่าคนต้องวิ่งหลบรถแล้วล่ะนะเหตุการณ์นี้คุณป้าคนนี้จะข้ามทางม้าลาย
ซึ่งเพิ่งทาสีใหม่ให้มันเด่นชัดเหมือนหลายหลายที่ที่เขาทำกันนะ
แต่ว่าทำไมยืนรออยู่นานทำไมถึงไม่จอด
ชะลอให้ป้าข้ามบ้างเลยฟังเสียงคุณป้าหน่อยครับ
ไปเลย โอ้โหพี่ สุดยอด ไปเลยป้า

คนถ่ายก็เชียร์ไปเลยไปไม่ได้รถไม่จอด ไม่ได้ ไม่ได้
นะฮะสุดท้ายต้องเสี่ยงตายวิ่งเอาวิ่งเอานะฮะ
คือผู้โพสต์เองก็ระบุข้อความเชิงประชดนะฮะทางม้าลาย
ใช้งานดีมากครับ ไม่เห็นเหรอหรือยังไงอันนี้เกิดขึ้นที่สุโขทัยนะ
ขณะที่เหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจัดแคมเปญซะเลย
ยังไงคะ เพิ่มความเข้มงวดกวดขันจับปรับเอาจริงเลยให้ประชาชนช่วยกันถ่ายคลิป
ถ้ามีคลิปรถไม่จอดให้คนข้ามถ่ายคลิปแล้วส่งไปที่เพจเฟซบุ๊ก
จำไว้เลยนะฮะเพจเฟซบุ๊คของอาสาตาจราจรมูลนิธิเมาไม่ขับ
หรือว่าศูนย์โซเชียลมีเดียสปกตรนะฮะเพจของจสร้อยก็ได้
หรือว่าสวบคเก้าหนึ่งก็ได้ช่องทางไหนสะดวกส่งเข้าไปนะครับ
แล้วตำรวจท้องที่เขาจะเรียกคนที่ทำผิดไปปรับตามกฎหมายต่อไป
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีรางวัลให้กับคนส่งคลิปสุ่มมา
เดือนละสิบรางวัล รางวัลนำจับแล้วกัน
ต้องแย่งเลยนะต้องแย่งกัน
คุณผู้ชมเขามีงบให้เดือนละห้าหมื่น
รางวัลนี้เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกต้นเดือน
เพื่อเตือนให้ประชาชนตื่นตัวในการที่จะมีจิตสำนึก
ในการที่จะจอดรถให้คนข้ามแล้วก็แก้ไขปัญหา
ซึ่งตอนนี้ก็แหม่ตอบรับดีถ้าตอบรับดีเขาบอกว่า
แคมเปญนี้จะยาวไปแบบว่าไม่มีกำหนดเลิก
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครเขาอยากได้เงินหรอก
ไม่มีใครเขาอยากอะไรแบบนี้หรอก
อยากให้มันลดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุ
เหนือสิ่งอื่นใดจากรางวัลต่างที่นำมานำจับเนี่ยคือจิตสำนึกนะคะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครเสียชีวิต
ยิ่งขึ้นเห็นทางม้าลายก็แตะเบรกเลย
แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนไปจ้องถ่ายคลิปกันตรงทางมาลาย